มีร้านนี้โอ้โหบอกเลยว่าให้เยอะมาก
ชื่อร้านป้าน้อยแต่ให้ไม่น้อยนะ

นี่แหละครับร้านป้าน้อยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ

ซอยหลังสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านไตรตรึงจังหวัดกำแพงเพชร
ชื่อร้านจริงก็คือป้าน้อยหลังใหม่

หลังสถานีอนามัย
พี่กัดร้านอยู่หลังสถานีอนามัย
ก็เลยจำได้แม่นเลยทีเดียว
ร้านเขามีอะไรบ้างของร้านป้าน้อยก็มีทุกอย่างแหละครับ
เมนูผัดท่อต้มหรือว่าเมนูไหนก็มีก๋วยตงก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มี
แต่ทีเด็ดของร้านป้าน้อยก็คือให้ไม่น้อยให้เยอะเยอะมากเลยว่าแน่นจานพูนจานกันเลยทีเดียวนะครับ
แล้วราคาแล้วแพงไหม

ขนาดนี้ สามสิบ นั่นสิ ราคาเท่าไหร่

ชื่อจริงว่านางสาวปรานีสุรพล

นางสาวซะด้วยนางสาวปราณีนะฮะก็ บอกว่าให้เยอะแบบนี้ อ่าค่ะ
เพราะว่าป้าน้อยเนี่ยอยากช่วยชาติ
อยากให้ลูกค้าได้มากินของอร่อยดีในราคาประหยัดประหยัด
ที่ทำแบบนี้ไม่ได้หวังกำไรมากมายจากลูกค้าหรอก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ลูกค้าที่มาทานเขามีความสุข
ทานแล้วไม่ต้องจ่ายเยอะสบายกระเป๋ากันไปนะครับ เราต้องการให้ลูกค้าอิ่มแล้วก็กินแล้วมีอิ่มแล้วมีความสุขเราก็สบาย
ใจ แล้วเราก็มีความสุขถ้าลูกค้าคนไหน ทานไม่อิ่ม เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราทำไม่ดี พอลูกค้าทานอิ่มทุกคนเราเหมือนว่าดีใจ เห็นไหมพูดไปยัง รู้สึกตาตึงน้ำตาจะไหลป้าน้อย

ขายดีมาก เอ้าก็ลูกค้าให้การตอบรับดีนะฮะ
มาทานที่ร้านกันเยอะแยะมากมาย
คือนอกเหนือจากมาทานที่ร้านแล้วนี่ใส่กล่องกลับไปทานที่บ้านก็ได้เหมือนกัน
แล้วใส่กล่องนะราคาแล้วก็ปริมาณไม่แตกต่างเลย
ไม่ได้น้อยลงเลย ค่ะ แน่นกล่องเลยเหมือนกัน
ใช่โอ้โหเห็นแต่ละเมนู
นี่ขออนุญาต ขออนุญาตพูดบางที่บางร้านแหมสับมา ชิ้นบางบางพัดลมเป่าก็ปลิว

แต่เนี่ยของป้าน้อยจัดมาแบบเต็ม
เต็ม เต็มพูนอะคุณ
ลองไปทานกันได้นะครับย้ำกันอีกทีละกัน

ถูกต้องอยู่ที่ตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะจ๊ะ
โอ้น่าทานมากเลยนะ
ให้ให้เยอะแต่ซื้อกับป้าหน่อย
ใช่ร้านป้าน้อยสดใหม่ให้เยอะ

ดูบ่อยดูทั้งวันเพราะว่ามีแต่รายการดี